ก็ถือเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายนะครับ
ดูความพร้อมของทางบุรีรัมยูเนเต็ด

ผลงานในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ผ่านมานั้น
เอาชนะแชมป์เก่าเชียงรายสี่ต่อหนึ่งนะครับ
ส่วนเกมล่าสุดในลีกก็เพิ่งบุกไปเอาชนะสมุทรประการ
นำโดยธีรทรบุญมาทันสุประชัยใจเด็ด
จนทานโบลินกิอายุมิซิก้าแล้วก็เรบินซูลาก้านะครับ

แฮมินตันซัวเลสมามุดดาฮัทฮาบาลอสทาเดลี่
โดยมีแอตรอนธีราบาซี่ประการหลังตัวเก่งยืนคุมแนวรับนะครับ
คู่นี้ก็เคยพบกันมาเพียงครั้งเดียวในเกมอย่างเป็นทางการในศึกไทยลีกนะครับ
เลขแรกที่ผ่านมาบุรีรัมย์นั้นเปิดบ้านเสมอกับหนองบัวไป ศูนย์ต่อ ศูนย์
ส่วนเกมคู่อื่นในรอบแปดทีมสุดท้ายวันนี้
ขณะที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียยืนยันว่าได้เลือกประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพ
เพื่อเข้ามาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มต่อไป
จะแข่งขันกันทั้งหมด หก นัด วันที่ สิบห้า เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับที่เตรียมลงแข่งขันศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
ความพร้อมเกมนี้ซาบาดอร์บาเลโลกาเซียกุนซือของทีมไม่มีปัญหาการจัดทัพ
นักเตะคนสำคัญก็อยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุสักใจเพชรชนะพัฒน์บัวพัฒน์คณะคำยก
แล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายศูนย์หน้าจากการท่าเรือพร้อมลงล่าตาข่ายนะครับ